เสียงพ่อแม่พี่น้องอีสานหน่อยจ้า
มาจ้า
จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่อีสาน
ที่จังหวัดมหาสารคามจ้า
ตามน้องรถเบ้นกันไปคุณผู้ชมค่ะ
แสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่

บรรยากาศเป็นไงตามน้องรถเบ้นไปเลยค่ะ
สวัสดีพี่แจ๊กกะรีนพี่พลอยพี่เชอรี่ด้วยนะคะ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมบันเทิงไทยรัฐอยู่นะตอนนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะเบ้นพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ธุรกิจใหม่ของบอสบอยสิริชัยแล้วก็ซ้อแอนอรดีค่ะ
แววมาว่าธุรกิจนี้ลงทุนในการสร้าง ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ

เริ่มต้นขึ้นด้วยตั้งแต่ช่วงเช้าเวลาหกโมงเช้า

ได้ทำการบวงสวงไหว้สารพระภูมิที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมสักเท่าไหร่ค่ะ
ยังมีการทำบุญตักบาทเลี้ยงพระในตอนเช้า
รวมถึงถวายเทียนพรรษาและผ้าไตรให้กับพระสงฆ์ด้วยค่ะ
และงานมงคลแบบนี้รถเบ้นบันเทิงไทยรัฐ

ซึ่งเลขทูปที่จุดได้ในช่วงเช้าก็คือ

ส่วนบรรยากาศในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาจะมีฝนโปรยปลายลงมาบ้าง
แต่ก็ยังมีญาติผู้ใหญ่ศิลปิน
ที่บอสบอยเคารพเดินทางมาแสดงความยินดีในวันนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ที่รถเบ้นเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือพ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
อีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของบอสบอย
ในวันที่บอสบอยและซ้อแอนแต่งงานก็เดินทางมาแสดงความยินดีด้วย
วันนี้ก็ยังเคลียร์คิวงานมาแสดงความยินดีอีกด้วยค่ะ
พร้อมกับเผยความรู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจมากๆที่วันนี้ลูกชายเติบโตแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักค่ะ
และงานนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ ลูกประสบความสำเร็จในในด้านทำธุรกิจ
เขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนแบบอัธยาศัยดีกับพี่น้องกับ เอฟ ซี แล้วก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
มันก็เลยทำให้เขาว่าขึ้นได้เร็ว
ความรู้สึกเราเราก็ภูมิใจนะที่ลูกมีอะไรเขาก็คุยเขาก็ปรึกษาเล่าให้ฟังเหมือนเราเป็นพ่อ แท้ๆประมาณนี้มันก็
เราก็เลยสร้างความภาคภูมิใจแบบว่าคือเขาก็เสมอต้นเสมอปลายสม่ำเสมอ
นอกจากนี้ยังมีการแสดงของทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
มาขับกล่อมบทเพลงสนุกให้กับแขกผู้มีเกียรติได้รับชมกันด้วยค่ะ

โอ้โห ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยนะคะ

งบประมาณทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ห้าสิบล้านครับ
ไม่เกินห้าสิบล้านรวมทุกอย่างก็ถือว่าเป็นของของขวัญเขาแหละครับ
จริงผมเซอร์ไพรส์นะเริ่มต้นสร้างเนี่ยเขาไม่รู้เลย

คือแอนไม่ทราบจริงว่า พี่เขาจะทำอะไรหรือออกมาในลักษณะไหนอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจริงแล้วคือเขาทำไว้เพื่อเรา
เพื่อครอบครัวอะไรอย่างนี้ในอนาคต
ใช่ค่ะก็เราก็เลยรู้สึกแบบขอบคุณนะ
ถ้าท่านใดที่จะมาธุระหรือมาเที่ยวนะครับมา แวะเวียนหรือมาเยี่ยม เยือนมหาสารคาม
ท่านจะได้รับความประทับใจและความสะดวกสบายกลับไปอย่างแน่นอนครับผม
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปพร้อมกับบรรยากาศม่วนๆได้เลยนะคะ

แวบแวบแวบแวบแวบส่องฟ้าแวบแวบ

เป็นอีกหนึ่งตำนานที่ร้องเพลงจนเจ้าของเพลงถอยหนี

คุณผู้ชมไปแวะเวียนกันไปได้ใครไปเที่ยวมหาสารคามหรือว่าโซนภาคอีสาน
คุณผู้ชมจะบอกเลยน้องรถเบ้นนักข่าวของเราทุ่มทุนนะ
ไม่ได้ไปเมื่อเช้านะคุณผู้ชมนู้นไปบุกหลังเวทีหมอลำ

ไดส่งไฟแบบแบบ แบบแบบ เออ แบบ

สนุกสนานนะคะแล้วก็เอาข่าวดีมาฝากพวกเราด้วย